มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับบนท้องถนนยุคหนึ่งในกรุงเทพมหานคร

อันนั้นประเด็นหนึ่งแต่ส่วนประเด็นนี้
นี่นะฮะห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านประตูน้ำ
ที่ผมบอกเนี่ยทางเข้าออกเนี่ยนะ

แล้วก็ตบไปที่ฝากระโปรงรถแท็กซี่ปั้งก็ให้

ยังไม่จอดเหรอ

ก็จอดแล้วไง ไม่เห็นรถหน่อยไม่เห็นหรือเปล่า

มายืนขวางทำไมเรา ใครกันแน่

นักเลง โธ่ มีสิทธิ์ แหม
ถ้าทับแล้วนะ ถือว่าท่านเนี่ยก็ขอโทษนะไม่มีมารยาทไม่ว่าใครจอด
เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนอย่าเป็นไอ้ เข้ขวางคลอง พอรถมันเข้าออกได้ จอดแล้วไงอ่าฮะ ครับ
แต่กรณีของรอปภที่ทำแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยอยู่ในกรุงเทพมหานครเคยเจอ
หน้าห้างใหญ่ๆจะมีรปภออกมายืนแทบจะกระโดดออกมาขวางรถเลยนะ ใช่ฮะ
ฟึบออกมาเสร็จปั๊บเราก็ต้องหยุดหยุดเสร็จปั๊บคราวนี้โบก
กจนบางทีคิดว่า นี่มันจะโบกให้ออกหมดทั้งห้างเลยหรือไง
คือบางทีนะหน้าห้างหรือว่าหน้าคอนโดมิเนียมหรือว่าหน้าสำนักงานเวลาช่วงเย็นๆนะคุณ
โบกให้รถข้างในออกมาหมด ทั้งๆที่รถเราก็ติดเหมือนกันเราก็อยากไปเหมือนกันเออ ใช่
คือบางทีมันต้องแม่ภาษาชาวบ้านขอใช้ภาษาชาวบ้านใช่ไหม
มึงมั่งกูมั่งทางนี้สักห้าคันทางนี้สักห้าคัน แบ่งกันไป
ไม่ใช่โบกออกมาจะให้หมดห้างอย่างนั้นข้างนอกมันก็ไม่ได้ไป
แล้วก็ตบไปที่ฝากระโปรงทีนึงเนี่ยนะทำให้ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงแล้วก็ท้าทายกัน
จนเกือบจะลงไม้ลงมือกัน ผมว่าไอ้ตรงที่ตบฝากระโปรงเขาเนี่ยแหละ
เห็นบอกรอปภอายุมากแล้วก็เลยขับรถออกไปซะนะฮะเรื่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละครับ
ครับคุณผู้ชมเคยเจอไหมแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะฮะ
ผมเชื่อว่าคนที่ดูมีความคิดเห็นสองด้านสองฝั่งสองฝ่ายนะ